นี่เอาจริงๆนะ รวมไทยสร้างชาติที่อ่านข่าวมานี่ โอ้โหพระศุกร์เข้า อืม
พระเสาแทรกจริงๆช่วงนี้ เมื่อกี้เพิ่งอะไรนะสะพานพระราม
แปดไปใช่ไหมพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยละกันค่ะที่สระแก้ว
ผู้สมัครปลดป้ายเลยโดนพรรคหลอกโดนพรรคทิ้ง ลองดูสิคะ ทำไมอะ เออ ช่างมัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่โอ้โหไปปลดป้าย
ออกมาแบบนี้เลยนายสุธิรักษ์วันเพ็ญผู้สมัคร สอสอในนาม
พรรครวมไทยสร้างชาติเขตสองที่สาแก้วเนี่ยนะคะก็ให้คนงาน
ขึ้นไปปลดป้ายเลยค่ะ อันนี้เป็นที่ทำการพรรคนะแล้วก็ให้
ปลดป้ายออกจากรถหาเสียงด้วยเพราะอะไรล่ะคุณสุทธิรักษ์บอก
ว่าผมมาโดนหลอกให้สมัครสอสอดูสิพอผมมาสมัครแล้วนะพรรค
เห็นจะดูแลอะไรผมเลยตอนที่ติดต่อให้ผมมาสมัครเนี่ยนะ
บอกผมหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างจะ
จ่ายเป็นงวดนะจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง แต่พอผมสมัครแล้วอะ
ได้ตังค์มารอบเดียวหลังจากนั้นไม่ได้อีกเลยผมมาต้องออก
ค่าใช้จ่ายไปก่อนเป็นแสนแล้วเนี่ยเป็นหนี้ไม่รู้เท่าไหร่
นี่เหมือนกับเอาผมมาฆ่าทางการเมืองหรือเปล่าเนี่ย คุณผู้
คุณผู้ชมคะอันนี้คือเรื่องที่ทางฝั่งผู้สมัครออกมาแล้วก็มาแสดงความไม่พอใจ
โอ้ยจะเลือกตั้งอยู่แล้ว
ถึงอาทิตย์แล้วอีกไม่กี่วันเอง
แล้วนอกจากปัญหาของผู้สมัครกับทางพรรคการเมืองแล้วเนี่ย
เรื่องของการซื้อเสียงโอ้โหแฉต่อเนื่องจริงค่ะคุณผู้ชม
บึงการ เอาให้ดูหน่อยละกันตำรวจสภพรเจริญเนี่ย
ไปจับกลุ่มผู้ชายอายุห้าสิบกว่าปี
ที่นั่งหันหลังอยู่นะคะเนี่ย
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ซื้อเสียง
แล้วก็จับได้พร้อมกับของกลางเป็นจดหมายซองจดหมายปิดผนึก
ด้านในเนี่ยมีแบงค์แบงค์ห้าร้อย
ซองหนึ่งมีแบงค์ห้าร้อยอยู่ใบหนึ่งมีทั้งหมดยี่สิบสองซอง
ผู้ชายคนนี้เขาบอกแบบนี้ผมเอาตังค์พวกนี้มา
เดี๋ยวจะไปมอบให้กับคนที่มีรายชื่อตามโพย
นี่นี่กระดาษโพยค่ะสองแผ่น จะให้ลงคะแนน
เลือกผู้สมัครสอสอเขตสามของพรรค
พักหนึ่งอะ เออทีนี้พักนั้นเนี่ยนะคะ ครับ
เขาก็เลยต้องรีบเลยมาลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าพักเขาเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โปรดติดตามตอนต่อไป